เกาะติดความเคลื่อนไหวของโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
ก็ตอนนี้นับถอยหลังเหลือไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
นักกีฬาไทยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางไปในทัพใหญ่วันนี้นะครับ
ซึ่งมีเรือใบกับวินเซิร์ฟที่เดินทางไปถึงก่อนแล้วก็มีโอกาสได้ลงฝึกซ้อม
ส่วนควันหลงนะครับก่อนจะเดินทางไปหลายสมาคมครับก็เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของบ้านเรานะครับ
รวมถึงเดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่คนในสมาคมกีฬาต่างๆเพื่อที่จะขอพรให้ประสบความสำเร็จครับ
พยายามที่จะทำผลงานให้ดีภายใต้การแข่งขันที่มันไม่ปกติ
ทางฝั่งของว่ายน้ำพลเอกสิริชัยดิตถกุลอุปนายกสมาคมเนี่ยนะครับ
ก็ได้พานักกีฬาสองคนก็คือเจนจิราศรีสะอาดแล้วก็นวพัฒน์วงเจริญรวมถึงไซมอนโจนส์ผู้ฝึกสอน
เข้าพบกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำเพื่อรับโอวาทก่อนเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่น
คืนนี้นะครับก็เป็นทัพใหญ่ที่เดินทางไปหลายชนิดกีฬาพลเอกประวิตรก็อวยพรให้ทั้งคู่เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุด
แม้ว่าว่ายน้ำเนี่ยจะลุ้นในการคว้าเหรียญยากนะครับแต่อย่างน้อยอยากให้นักกีฬาโฟกัสกับการทำลายสถิติของตัวเองให้ได้ครับ
ส่วนทางจักรยานทางเสมึกครับพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมก็นำคณะนักกีฬาชุดโอลิมปิกประกอบไปด้วย
ร้อยโทหญิงจุธาทิพย์มณีพันธ์นะครับน้องบีชนักกีฬาจักรยานประเภทถนนหญิง
แล้วก็มีน้องฟ้านะครับชุติการกิจวานิสเถียร
ก็เป็นนักกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing หญิงเข้าสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเทวราชกุญชร
เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางไปแข่งขันโอลิปิกเกมส์โดยจุฑาทิพย์จะเดินทางคืนนี้ครับ
ส่วนชุติการจะออกเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมทั้งคู่ก็ขอเพียงแค่ทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ส่วนกระมวลวันจันยิ้มนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยในประเภทเลเซอร์เรเดียล
เมื่อวานนี้ครับลงซ้อมเป็นครั้งแรกกับเรือใบที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมไว้ให้
ถึงแม้ว่าสภาพอากาศแล้วก็สภาพลมจะแตกต่างกับที่ซ้อมมาแต่ว่าสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีแล้วก็
โดยรวมแล้วนะครับเธอบอกว่าอากาศเนี่ยเหมาะสมกับตัวเองมากเช่นเดียวกับวินเซิร์ฟประเภท อาร์ เอส เอ็กซ์ ครับ
ทั้งน้องดาวสิริพรแก้วดวงงามแล้วก็โชโอ๊ตณัฐพงศ์โพนพรัตน์ก็ลงซ้อมเป็นครั้งแรกเช่นกัน
ที่ใช้เวลารอนานเที่ยวละหนึ่งชั่วโมงเลยครับ ส่วนเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับวันนี้
ก็มีการกำหนดมาตรฐานการผลิตไว้ว่าเหรียญทองจะต้องมีส่วนประกอบของแร่เงินอย่างน้อย
แล้วมีทองคำประกอบอย่างน้อย๖กรัม
ก็เป็นจำพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องถ่ายรูปน้ำหนักเกือบ แปดหมื่น ตันนะครับ
คัดแยกเป็นโลหะ ที่ทำเป็นทองคำเป็นเงินแล้วก็ทองแดง
และนำมาผลิตเป็นเหรียญรางวัลซึ่งหลังจากนำมาแยกโลหะ
ปรากฏว่าได้ทองคำประมาณเจ็ดสิบปอนด์ได้เงินมานะครับ
ปอนด์แล้วก็ทองแดงเนี่ย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากกันทุกๆวันสำหรับโอลิมปิกเกมนะครับ